ก็เป็นเรื่องอันนั้นสองชายหนึ่งหญิง
แต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ค่ะ

เธอบอกว่าเธอไปคบกับผู้ชายคนนี้
แล้วเธอมาทีหลังเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นการคบซ้อน
แต่ฝั่งชายเนี่ยโอ้โหทั้งเตะทั้งต่อยทั้งทำร้ายเธอ

แล้วนี่คือหลักฐานนะคะที่เธอมีอยู่ในมือ
เป็นภาพจากกล้องวงจร ปิดคุณผู้ชม้ดูสิโอ ย

ไปเป็นหลักฐานแจ้งตำรวจ
แล้วเธอก็ยืนยันว่ายังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

มันไม่รักแล้วค่ะถ้าเกิดทำร้ายกันขนาดนี้เนี่ย ครับ
คนที่รักกันเขาต้องใช้กำลังรุนแรงกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดหน้าหอพักนะคะ

เหตุการณ์เนี่ยจับได้ตลอดเลยค่ะ
ขณะที่แฟนผู้ชายเนี่ยนะ

แล้วก็ซ้อมอีกคลิปนี้เนี่ย

นี่แค่บางส่วนนะมีเลวร้ายกว่านี้อีก
แต่ขอโพสต์แค่นี้เพราะฝ่ายหญิง

บอกด้วยบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย

อย่าพูดว่าขาดสติหลักฐานชัดเจน

สิ้นสุดหนึ่งปีที่มีแต่ความหลอกลวง
และเจ็บปวดไม่มีใครมาถึงจุดนี้

ตอนที่มาจีบฝ่ายหญิงไม่เคยรู้เลยนะ

พอจับได้ฝ่ายชายก็ใช้กำลัง

มาทำลายข้าวของโทรศัพท์มือถือ
นี่มือถือเธอพังไปแล้วสองเครื่องนะคะ
ฝ่ายหญิงคนนี้เขาอดทนมาตลอด

คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยค่ะคุณ

ทักแชทมาหาฝ่ายชาย
ฝ่ายคนเจ็บผู้หญิงคนนี้

ยกมือไหว้แล้วกราบเท้าก็แล้วค่ะ
ฝ่ายชายยังไม่หยุดซ้อมเลยจนตอนนี้เธอเขียว
ปูดไปทั้งหน้า กินข้าวไม่ได้ต้องหยอดน้ำข้าวต้มแขนขานี่เขียวช้ำไปหมด คือถ้าถ้าภาพนี้เป็นภาพสีจะเห็นว่าที่เสื้อเขาเนี่ยเลือดเต็มไปหมดเลย เลือดไปหมดแล้วค่ะแล้วเนี่ย
ถึงบอกไงว่าก้มกราบอะมันยังไม่หยุดอะ เนี่ยยกมือกราบปะลกปะลกเนี่ยนะ
ใช่ ผู้หญิงเนี่ยนะเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ผู้ชายเห็นไงติดต่อผู้หญิงมาเลยบอกว่าให้ลบโพสต์ทิ้ง
แต่ฝ่ายหญิงบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่าโดนมานี่ไม่ใช่รอบแรกโดนทำร้ายมาหลายครั้งแล้ว
ก็เลยไปที่สอนอประเวทเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเรื่องยังเงียบอยู่
กลัวไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรื่องมันเงียบเนี่ย
ปรากฏว่าเธอมีการโพสต์ภาพที่เสื้อมีคราบเลือดโพสต์ภาพนี่อันนี้
คราบเลือดนะคะ ที่เราต้องเบลอเป็นสีเทาๆไว้เนี่ย อืม
แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามแขนขามีเอกสารการแจ้งความ
ส่วนคลิปที่เอามาโพสต์เนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม เป็นคลิปแค่บางส่วน เธอบอกว่าฝ่ายชายพยายามจะหลบมุมกล้อง แต่เธอไม่ยอม แล้วก็ฝ่ายชายก็มีบังคับ
ส่วนเลือดที่ไหลไม่หยุดเพราะว่าโดนทำร้ายตั้งแต่ก่อน
ที่เธอจะเดินมาในมุมที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้

เนี่ยยืนคุมให้ขึ้นห้องเนี่ยฮะ
แล้วเธอโพสต์อธิบายเพิ่มเติมด้วยบอกว่าตอนที่โดนทำร้ายอยู่ในห้องนะ

ตัดสินใจคืออยู่ในห้องมันไม่มีกล้องวงจรปิด

วิ่งออกมาต่อให้ไม่มีคนเห็น
ขอให้มีกล้องวงจรปิดเห็นเถอะ
ก็มาในมุมที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
นี่เป็นหลักฐานที่เธอพยายามค่ะ
ดูสิเสี่ยงตายวิ่งออกมาเพื่อให้กล้องจับภาพได้
ถือว่าเธอมีสติเพียงพอจะคิดนะว่า
ฉันต้องมีหลักฐานเอาผิดผู้ชายคนนี้เนอะ

คือผู้ชายยังอยู่ในห้องของผู้หญิงไง

แล้วเธอก็ยืนยันว่ายังไงก็ตาม
ต้องการให้ฝ่ายชายออกไปจากห้องของเธอ

นี่ก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

เบื้องต้นนะคะตำรวจก็ตั้งข้อหาฝ่ายชาย

เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย
และนำกำลังตำรวจเข้าตรวจสอบ
เรื่องนี้ต้องตามความคืบหน้านะคะ

ตัวเองก็มีผู้หญิงอยู่แล้วนะครับ